ต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยพลิกผัน
อุปสรรคเยอะแยะมากมายจนทำให้ตัวเขาเนี่ยลำบากมาก
เรื่องราวของคุณบอสคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้จะเป็นยังไงไปชมกัน

พอช่วยเขาได้ปุ๊บคราวนี้มันก็กลายเป็นหนี้ก้อนโต
รองเท้าไม่มีรองเท้าแม่เขาไม่มี

พอยืนอยู่พักหนึ่ง ในใจเราคิดว่าเฮ้ย หลับอยู่หรือเปล่า
คือกลัวกลัวว่าเฮ้ยหลับแล้วไฟช็อตหรือเปล่าพักหนึ่งเราก็รู้สึกไม่ดีแล้ว
เปิดประตูออกไปเข้าไปปุ๊บ มันว่าง

คือโทรมาเขาก็แบบไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราเท่าไหร่
มันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราคงจะต้องถึงเวลาที่เรา
พอดีเรามีกลุ่มเพื่อนที่เขามีชุดมาสคอตเขาก็เลยส่งต่อมาให้

หกร้อยบาท มีช่วงไหนที่แบบว่าเราไม่ได้ออกไปขายอะไรอย่างเงี้ย

คือถ้าเกิดเราออกไปชุดมันต้องเปียก
ถ้าชุดเปียกเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอน
วันนี้ขายได้แต่พรุ่งนี้เราอาจจะขายไม่ได้
ออกไปขายไม่ได้อย่างนี้เท่ากับว่าขนมวันนั้นต้องทำไงครับ

ถ้ามันขายไม่ได้จริงเราก็ต้องต้องจำหน่ายออกไป

เราก้าวไปให้รอดผ่านพ้นไปในแต่ละวัน

พอเวลาเราเราท้อเราก็คิดว่าลูกเรียนตรงนี้นะ

ลูกเรียนตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้นะเราต้องคิด
ถ้าเราล้มเราลุกไม่ได้เราก็ต้องคาน
ถ้าคานไม่ได้ก็ต้องกลิ้ง
ถ้ากลิ้งไม่ได้ เราก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ

สำหรับผมแล้วคือพยายามยังไงก็ต้องพยายาม

คนข้างหลังที่เขากำลังมีความหวังกับเราอยู่ อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะเห็นคุณบอสแบบนี้ต้องบอกว่าเราสองคนสามคนที่อยู่ตรงนี้ทุกๆคนรวมถึงทีมงานด้วยเนี่ยนะคะไปทำสกู๊ปเรื่องนี้ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปให้คุณบอสรวมไปถึงใครที่หลายๆคนกำลังท้อแท้สิ้นหวังอยู่ให้ดูคุณบอสเป็นตัวอย่างท้อได้แต่อย่าถอยนะ สำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุน ครับ
ของคุณบอสนะคะก็ไปกันได้นะคะที่ถนนเพิ่มสินเขตสายไหมกรุงเทพนะ
คุณบอสเขาจะเดินขายวุ้นกะทิอยู่ตามร้านอาหารแถวนั้น
ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มไปจนถึงดึกเลยนะคะ